รอบรองชนะเลิศนะครับคู่ที่แข่งขันกันอยู่
เดี๋ยวเราก็คงจะได้ดูอีกคู่หนึ่ง
ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแบบที่หลายฝ่ายคิดกันก็น่าจะเป็น

ถ้าญี่ปุ่นอาจจะพลาดตกรอบเหมือนกันแต่ว่ามาไกลแล้ว
ชุดยู๒๑อายุน้อยเล่นแบบว่าไม่ใช้ผู้เล่นอายุเกินมาช่วย
เพราะว่าเราประสบปัญหาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการหาคนมาทำทีม
เรื่องนี้เนี่ยทางคุณเนวินอย่างที่เราทราบกันว่ามีคลิปออกมาก่อน
แล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐไปที่ญี่ปุ่นไปในงานแถลงข่าว
แล้วก็คุณเนวินไปที่งานนั้นด้วยก็มีโอกาสให้สัมภาษณ์นะครับ
แล้วก็ทราบว่าทางสมาคมได้แยกทางกับทางโค้ชโย่งแล้ว
ก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ
แล้วก็อยากให้มีการปรับโครงสร้างของสมาคมด้วยเพื่อสร้างทีม
มันก็มีเนื้อหาในการวิจารณ์นะครับ
คลิปที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่าเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่นเนี่ย

ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะก็บอกว่ามีการยืนยันว่าได้รับข้อมูลว่าทีมชาติไทยในชุดเอเชียนเกมเนี่ย
มีเอเย่นเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการเรียกนักเตะเข้ามาติดทีมชาติ
เพื่อที่จะได้เพิ่มมูลค่านักเตะ
ก็ตรงนี้เนี่ยคือเขาก็อยู่ฟุตบอลมาทำฟุตบอลเขาก็มีมุมมองของเขานะครับ
แต่ว่าทางฝั่งของโค้ชโย่งก็มีสื่อไปสอบถามบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
คือมันมีข่าวลืมมานานแล้วว่าเอเย่นเนี่ยบางทีเป็นเอเย่นของโค้ชด้วยไง
แล้วก็อยากจะสร้างมูลค่าให้กับนักเตะของตัวเองที่เป็นนักเตะในสังกัด
ที่อยู่สังกัดดีกับโค้ชก็เลยมีการเลือกนักเตะ
แต่เรื่องนี้ทางโค้ชโย่งปฏิเสธไปแล้วนะครับ
ซึ่งคุณเนวินนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ถึงกรณีการยุติการทำทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
รวมถึงการที่จะสัญหาผู้อำนวยการเทคนิค
เข้ามาร่วมทำงานกับโค้ชเฮงวิทยาลาวหากุลประธานฝ่ายเทคนิค
ว่าเรื่องนี้น่าจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยในรายการสำคัญสำคัญต่อจากนี้ไปค่ะ หนึ่งให้หยุดการทำงานของโค้ชสอง การที่ประกาศว่าจะต้องหา director ฟุตบอลใหม่ซึ่งมันเป็นแนวทางที่ที่ไหนในโลกเขาก็ทำกันนะครับสำหรับ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยผมคิดว่าการตกรอบเอเชียนเกมเนี่ยความรู้สึกคนไทยยังพอทนได้นะ แต่ถ้าไปมีปัญหาไม่ได้แชมป์ซูซูกิครับ
วันนี้เนี่ยถ้ามีการจัดการที่ดี ไม่มีระบบเส้นสาย
อยู่กับปัจจุบันนะครับเอาโค้ชที่เข้าใจนักฟุตบอลไทย
ผมเชื่อว่าเราจะรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้
อืมก็น่าเห็นใจทุกฝ่ายนะครับ
คือบางทีเราฟังแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
ถ้ามองจากตรงกลางจริงเนี่ยมันกดดันนะ
ส่วนคนที่ทำอยู่ก็กดดัน
เพราะว่าทำให้ถูกใจมันก็ยากอีก

ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องทำยังไงให้ไปพร้อมกัน

รวมถึงระบบทีมฟุตบอลอาชีพด้วย
ดังนั้นก็หวังว่าทุกฝ่ายจะรวมตัวกัน

ไม่ใช่เพียงแค่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ